คนร้ายเนี่ยไปใช้แอปหาคู่นะคะวางยาเหยื่อแล้วก็รูดทรัพย์ไปนะคะ
ซึ่งผู้ต้องหารายนี้เนี่ยปรากฏว่าพอไปดูประวัติแล้ว
ก็ทำให้คนหลับใช่ไหม อันนี้อันนี้อันนี้ ทำมากี่คนละ ตอบตรงๆทำมากี่คนละหยอดยาให้เขา
ตำรวจเนี่ยไปรวบตัวตอนกำลังอร่อยเลยนะคุณกาย
กินข้าวหมูแดงอยู่ตรงอรัญญประเทศ

นายอภิชาติศรีโคตรก็มีอีกชื่อนึงว่า
ผิงผิง อายุ ยี่สิบสอง ปีนะคะ
ตำรวจนครบานไปจับกลุ่มนะคะ

กับสนสุธิศาลของกลางเนี่ย
มีบัตรประชาชนหกใบ

เงินสดสองหมื่นห้ามียาด้วย

เดี๋ยวคุณผู้ชมตามมานะยาตัวนี้สำคัญนะคะ

เป็นบัตรประชาชนของบัญชีม้า

พฤติกรรมของนายผิงผิงที่ตำรวจ
ตามมาจับเนี่ยก็คือจะใช้แอป
หาคู่ค่ะแล้วก็ทำที

เหมือนกับเปย์ผู้ชายหาเหยื่อหนุ่ม

พอมาที่ห้องเสร็จเนี่ยก็จะบดยาตัวนี้

ยาโคนาซีแพมเนี่ย สี่ถึงสิบ เม็ด

ตัวนี้มันเป็นยากันชัก
หลังจากนั้นพอเหยื่อดื่มก็หมดสตินะคะแล้วก็จะใช้ช่วงนี้แหละค่ะนะคะ
เอาทรัพย์สินทุกอย่างของเขาไปคือถ้าเหยื่อต่อต้านเนี่ย
ก็จะมีการทำร้ายร่างกายจนเหยื่อสู้ไม่ไหวฟุบไปนะคะ
ผิงผิงเนี่ยก็จะขโมยทรัพย์สินทุกอย่างไปใครเอารถมาอืม
รถก็โดนด้วยค่ะเนี่ยผิงผิงก็เอารถไปด้วย
แล้วเอาไปขายให้กับขบวนการลักลอบซื้อรถข้ามประเทศ
ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งเรื่องนี้นะคะก็วางแผนมาสองเดือน
ตามจนกระทั่งสุดท้ายจับกุมได้ในที่สุดตรงอรัญญประเทศก่อนจะข้ามประเทศไป
ซึ่งผิงผิงเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยที่เขาเริ่มทำแบบนี้เพราะว่าเขาเคยถูก
ผู้ชายหลอกขโมยเงินแล้วมันเกิดความแค้นไงคุณกาย
ว่าแค้นเนี่ยแล้วก็เลยทำแบบนี้เพื่อแก้แค้น
ทีนี้ทำไปทำมาเฮ้ยมันมีความสุขทำไปทำมากลายเป็นความสุขส่วนตัว
เขาบอกตำรวจแบบนี้ครับอ่าแล้วพอสืบไปสืบมาปรากฏว่า
ผิงผิงเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่ารูดทรัพย์ธรรมดานะคะ
มีตำแหน่งทำงานอยู่ฝ่ายบุคคลของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ที่ปลอยเป็ด
ทำมาสามปีแล้วด้วยหลอกเงินคนไทยไปได้ล้านกว่าบาทนะ

ว่าทำไม มันรู้สึกดีมั้งคะ มันรู้สึกดีดียังไง
มันได้ปลดปล่อยอะค่ะ เราใส่กี่เม็ดเนี่ย
เป็นสิบอะครับ เป็นสิบ ฮะ เป็นสิบเลยเหรอ
เอาแล้วเกิดเขาเป็นโรคหัวใจความดันทำไงอะ เฉยเฉย
อะไรนะ เฉยๆไม่เข้าใจผู้การไม่เข้าใจ เฉยเฉย
เกิดเขาตายขึ้นมาทำไง ก็ มันก็เป็นเรื่องของเขาอะครับ อ้าว
นี่มันถ้ามันมันไม่ใช่ลักทรัพย์แล้วนะมันจะเป็นฆาตกรรมนะผิง
นี่นะครับจะเป็นฆาตกรรมแล้วเนี่ยนะครับแล้ววิธีการที่ได้ยาตัวนี้มาเนี่ยนะฮะ
เห็นบอกว่าก็เวลาไปซื้อกับเพศัตริย์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาไม่ยอมขายให้เนี่ย
คือขู่จะฆ่าตัวตายพยายามดิ้นเต็มที่สุดท้ายก็ต้องยอมขายให้
นะฮะแล้ววิธีการก็เอามาใส่ในแก้วนี่แหละแก้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอยกตัวอย่างพอเหยื่อ
ไปเอาเบียร์มาเทเนี่ยก็ไม่เห็นในผงที่อยู่ข้างล่างนะครับหลังจากนั้นก็เลยเนี่ยฮะ